คุณผู้ชมข่าวที่คนขับรถเมย์จะยูเทิร์น
แล้วก็เบียดรถจักรยานยนต์ของรายเดอร์
แล้วลงมาต่อยกันจำได้ไหมฮะข่าวนี้
ล่าสุดนะ ครับคลิปนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นที่จุดกลับรถ ค่ะ
ตรงถนนกำแพงเพชรสองเนี่ยเนี่ย จตุจักร
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
วันนี้คนขี่มอเตอร์ไซค์ประสานกลุ่มเส้นได้
ช่วยตรวจสอบแล้วนัดคู่กรณีให้หน่อยอยากจะพูดคุยอยากจะเจรจา
นะครับ ขอให้มีตัวแทนจากขสมกด้วยนะ
ในหนึ่งคนที่นั่งซ้ายมือครับอายุสามสิบสองปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไรเดอร์
บอกเขาช้ำทั้งตัวพี่ปากก็แตกรถก็เสียหายท่อเสียแตก
เขาเป็นรายเดอร์คือตอนนั้นผมชิดซ้ายแล้วดูออเดอร์อาหารในมือถือ
แล้วถูกรถเมย์กดแตรใส่นะครับแล้วมีการตะโกนต่อว่าผมด้วย
แล้วมาเบียดผมจนล้มล้มลงเสร็จปั๊บเนี่ยก็มาทำร้าย
หลังเกิดเหตุไปเจรจากันที่สอนอบางซื่อนะ
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาก็โมโหพลั้งต่อยหน้าคนขับรถเมย์ไปด้วยครับ
ไม่พอใจหน้าที่ว่าเขาน่าจะที่ผมจับโทรศัพท์

น่าจะไม่พอใจแต่ถ้าไม่พอใจขนาดนั้น
เขาก็ไม่เห็นต้องจอดรถชิดซ้ายแล้วเปิดประตูเลยนี่
แต่ในระหว่างนั้นเรายังไม่ได้ด่าหรืออุทานอะไรไปใช่ไหมคะ ยังครับแต่ผมก็ไม่พอใจ

เขาทำปากใส่ผมอยู่แต่ผมอ่านภาษาไม่ออก

ผมไม่ได้ไปต่อยเขาในที่เกิดเหตุหรืออะไรทั้งนั้น

พูดเรื่องพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงอะครับ

คนขับรถเมย์คู่กรณีนะครับคุณผู้ชมครับ

เจอคู่กรณีแทรกมาทางซ้ายก็เลยกดแต่เตือนไป

แล้วก็มีการตะโกนด่าทอกันถึงขั้นจอดรถ

เขาก็เลยตัดสินใจหักเลยหักเลี้ยวนะครับ

แล้วก็พอเห็นคู่กรณีลุกขึ้นมา

เขาก็ บอกว่า ขอโทษแล้วก็ยอมรับ ผิดครับ คือที่ผมเห็นในกระจกคือหนึ่ง ถือ ถือโทรศัพท์อยู่แล้วก็ขี่รถผมได้บีบแตรเตือนเป็น ใจเย็นไม่พอ ครับผม ในเจตนาของผมจริงๆผมไม่ได้ต้องการที่จะมีปัญหากับทางคู่
ถ้าจะให้ผมขอโทษผมขอโทษด้วยใจจริงเลยครับเพราะว่ามันหนึ่งมันไม่ได้เสียผมคนเดียวครับมันเสียทั้งองค์กร
ทั้งผมเสียทั้งครอบครัว แต่พี่ไรเดอร์เนี่ยเขายังติดใจข้องใจและไม่ให้อภัยครับ

เพราะว่าให้การกับตำรวจไม่เห็นตรงกับที่แถลงข่าว
ส่วนผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่ แปด ขสมก.
บอกว่าจะตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับ
เบื้องต้นสั่งพักใช้ใบอนุญาตคนขับรถเมย์หนึ่งเดือน

ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่พนักงานขับรถ

แล้วแจ้งข้อหาคนขับรถเมย์ต่อไปครับ